ท่านผู้ชมครับนี่ก็เด็กอายุสิบสามเป็นเด็กหญิงอายุสิบสามอยู่กับยาย
เพราะว่าแม่เนี่ยเลิกกับพ่อมีสามีใหม่ก็แยกไปตั้งนานแล้ว
พ่อเองก็มีสามีใหม่ แยกไปตั้งพ่อมีมีเมียใหม่แยกไปตั้งนานแล้ว นะครับ มีเมียใหม่ ค่ะ
แต่เมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ยพ่อกลับมารับลูกสาวไปอยู่ด้วย ตอนนั้นลูกก็ประมาณเก้าขวบสิบขวบ
แต่คุณยายบอกว่าตอนมารับลูกสาวเนี่ยพ่อก็มีลักษณะเหมือนเมาเหมือนเสพยาอะไรแบบนี้นะคะ
แต่คุณยายก็บอกว่าก็เห็นว่าเป็นพ่อแท้ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ให้ไป
แต่ว่ายายเนี่ยมาจับพิรุษผิดสังเกตก็ช่วงที่หลานไปมีแฟน แล้วก็ไปมีอะไรกับแฟน

ใช่ ก็เลยไปบอกพ่อ ค่ะ พ่อนี่โอ้โหโมโหแบบ
แต่มันไม่ใช่โมโหแบบพ่อโมโหลูกไง มันเหมือนผู้ชายหึงผู้หญิง
คุณยายบอกว่าจริงบอกพ่อว่าไปแจ้งความสิให้ดำเนินคดี
แต่แทนที่พ่อจะไปแจ้งความกลับโมโหลูกแล้วก็ต่อว่าแบบ

หึงหวงแต่ยายก็เอ๊ะมันยังไงจนกระทั่งยายไปเจอจดหมายฉบับนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับไปเจอจดหมายที่หลานเคยเขียนระบายความในใจเอาไว้
ข้อความในจดหมายในลายมือของหลานเนี่ยนะที่ที่ยายไปเห็นเนี่ยนะ
คือยายแบบตกใจอะคุณเขียนมาสอนเพราะเด็กหญิงวัยสิบสามปีคนนี้เนี่ย
เขียนบอกว่าหนูโดนพ่อข่มขืนครั้งที่หนึ่งวันที่จุดเดือนจุด
ครั้งที่สองครั้งที่สามวันที่เดือนอะไรเนี่ยนะฮะ พร้อมทั้งบอกสถานที่
คือมันมากกว่าสามครั้งนะครับในจดหมายยังบอกว่าหนูอยากเรียนหนังสือ
หนูกลัวพ่อจะมากวนเพราะเวลาอยู่กับพ่อชอบบังคับทุบตีหนู
หนูอยากมีอิสระพ่อขู่จะฆ่าครอบครัวหนูหนูสงสารยายเพราะเมื่อก่อนหนูอยู่กับตายาย
พ่อไม่เคยสนใจมาเลี้ยงดูเพิ่งมาสนใจตอนหนูโตหนูอยากอยู่กับยายหนูไม่อยากอยู่กับพ่อ
ถ้าไม่จับพ่อพ่อก็จะมาหาหนูอีกหนูไม่อยากไปหนูจะเรียนหนังสืออยากอยู่กับยาย
โดยเด็กสาวเล่าให้ยายฟังนะครับว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ย
ที่ลูกสาวของยายแม่ของเด็กเนี่ยอยู่กินกับสามีลูกสาวตั้งท้องได้
สี่ เดือนฝ่ายชายก็มีเมียใหม่เลิกกันไป
แม่ของเด็กสาวก็ไปได้สามีใหม่ไปอยู่จังหวัดอื่น
เด็กสาวก็อยู่กับตายายจนเด็กอายุสองขวบพ่อก็มาหาบ้างเป็นครั้งคราว
จนเด็กโตขึ้นนะครับก็มารับไปอยู่ด้วย
ตอนที่รับไปอยู่ด้วยก็คือปีห้าเจ็ดอายุสิบขวบ
ผู้เป็นพ่อมาบ้าน ก็เมามานะฮะเมายาเมาเหล้าอะไรพวกนี้
มารับเด็กสาวไปยายก็เห็นว่าเป็นพ่อก็เลยให้ไปให้ไปอยู่กับพ่อ
จนลูกจนหลานเนี่ยเรียนหนังสือชั้นมหนึ่งก็เริ่มคบเพื่อนผู้ชาย
จับได้ว่าไปได้เสียกันยายก็บอกพ่อของเด็ก
บอกไปแจ้งความสิแต่แทนที่พ่อจะไปแจ้งความ
ตบตีลูกด้วยความรุนแรงพร้อมกับพูดไม่เหมือนพ่อกับลูก
เหมือนสามีหึงภรรยาแล้วก็เอา
ลูกสาวไปกักตัวไว้ที่บ้านของตัวเองร่วมสองอาทิตย์ไม่ให้ติดต่อกับใคร
ต่อมายายก็ไปเจอกระดาษอย่างที่ท่านเห็นนะครับที่หลานเขียนเอาไว้
ก็เลยไปแจ้งตำรวจจึงทราบความจริงทั้งหมดว่า
หลานถูกพ่อแท้ข่มขืนตั้งแต่สิบขวบตั้งแต่ปีห้าเจ็ดที่รับไปนั่นแหละ นะฮะ

ถ้าเอาเรื่องไปบอกใครจะฆ่า
จะฆ่าทั้งครอบครัวบังคับให้เสพยาไอซ์ด้วยแต่ว่าหลานไม่ยอมเสพ

จะกระตุ้นให้ลูกตัวเองมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ตามไปจับกลุ่มพ่อคนนี้ได้คือบ้านของยายที่หลานอยู่ด้วยเนี่ย
อยู่หลังสวนชุมพรแต่ว่าผู้เป็นพ่อ
อายุสามสิบห้าปีอยู่ที่สุราชธานีก็ไปจับกลุ่มแจ้งข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวนะครับแต่ทีนี้ตำรวจบอกว่า
พอไปจับกลุ่มตัวมาได้แล้วนะคุณเข็มมาสอน
ผู้ต้องหาปฏิเสธนะฮะ ค่ะแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ได้เป็นพ่อแท้ของเด็กด้วยใช่ค่ะบอกว่าตอนที่ตน
มาอยู่กินกับแม่ของเด็กเนี่ยตอนนั้นก่อนจะมาอยู่กิน
ด้วยกันแม่ของเด็กก็ไปทำงานในสถานบริการแห่งหนึ่งแถวหลังสวน
แล้วอยู่ดีก็ท้องก็ไม่รู้ว่าท้องกับใครมาหรือเปล่า
ซึ่งตนก็เชื่อว่าไม่ใช่ลูกของตน
พอโตมาตนก็มารับไปอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น
ตนไม่ได้ข่มขืนลูกเพราะเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของตนนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่านายคนนี้นะฮะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
บอกว่าไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเด็กอายุสิบสามปี
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะครับ
คือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
กับพรากผู้เยาว์เพื่ออนาจารย์ ซึ่งผู้ต้องหาปฏิเสธทั้งสองข้อหา
แต่เรื่องของใช่พ่อลูกกันหรือไม่เนี่ย
ตำรวจจะให้ตรวจดีเอนเอนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็จะต้องตรวจดีเอนเอเพราะว่าถ้าเป็นพ่อแท้จริงเนี่ย
ก็จะเพิ่มข้อหากระทำชำราวผู้สืบสันดาร
ใช่ ต่อให้ไม่ใช่ลูกกันคุณก็โดนคดีอยู่ดี
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือโดนคดีข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปี
และข้อหาพรากผู้ยาวไปเพื่ออนาจาร
นะคะ ฟังเสียงตำรวจนะครับ ขอนำเรียนว่าเราจับกุมผู้ต้องหานะครับ
แต่เรามีพยานหลักฐานเบื้องต้นนะครับซึ่งคำให้

อย่างไรนะครับซึ่งเป็นการกระทำซึ่ง

ดูแลของยายนะครับจากนั้นเนี่ย
พอเด็กโตขึ้นมาเนี่ยนะครับพ่อที่อ้างว่าเป็นพ่อเป็นพ่อจริง

ถึงปัจจุบันหลายครั้งหลายคราวนะครับเราก็เพิ่งได้รับคำร้องทุกข์ที่เป็นลักษณะแบบนี้
นะครับก็เร่งรัดดำเนินการ ครับและก็ออกหมายจับและจับกลุ่มไปแล้วครับ

ใช่ค่ะโอ้โหตั้งแต่น้องเขาอายุสิบขวบอะค่ะจนล่าสุดที่ถูกกระทำชำเราเนี่ยตุลาคมปีสองพันห้าร้อย
ต่อเนื่องมาตอนนั้นน้องอายุสิบสามตั้งแต่สิบขวบจนสิบสามอะ